คุณขาเบรกแป๊บเดียวท้องร้องดังโครกครากโครกคราก

ถ้านางโคกหักเนี่ยน่าจะเป็นโรคมะเร็งแล้วหรือเปล่า
มีอะไรให้กินป่ะ หิวไหม จะพาไปไหนหิว
ถ้าหิวจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวแถวนนทบุรี
เขาบอกว่าร้านนี้อร่อยที่สุดในโลก ไม่ชัวร์เลย ไม่รู้โม้หรือเปล่า
ไปดูได้เลยกับครัวถั่วแระแล้วก็เชอรี่งานนี้
แน่นอนค่ะ อุ้ยร้อนก็ร้อนเนี่ยถ่อมาถึงนนทบุรี
แต่เขาบอกว่าแถวนี้นะคะมีร้านก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยที่สุดในโลก
ต้องมาลองแล้ว เฮ้ย
จะว่าไปร้านก็กว้างขวางสะอาดสะอ้านดีเหมือนกันนะคะ
เมนูก็มีหลากหลายก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำ
ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสอ๋อไม่น่าสนใจหลายเมนูเลย
ข้าวหมูดงหมูแดงหมูกรอบอุ้ยน่ากินไปหมดเลย
เอาเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำ เส้นเล็กนะ เอาเส้นแบบเล็กแบบเล็กเล็ก นะ ได้ครับ ได้ครับ ครับ
แล้วก็ใส่ถั่วงอกด้วย ถั่วงอกนี่ขอยาวไม่เกิน สามเซนติเมตร
ส่วนหมูนี่นะเอาสับมาละเอียดละเอียดเลยนะ ขอเป็นหมูที่เพศเมียเกิดวันจันทร์เท่านั้นครับ
เพราะว่าถูกโฉลกกันกับฉันฉันเกิดวันพฤหัส น้ำเนี่ยใส โอ้ย
อาถั่วแระสวัสดีค่ะ สั่งอย่างนี้นะไปทำกินเองไหม

ที่แบบ อะไรเน่าอาบน้ำมาเปล่าอะไรเน่าเปล่า อะไร เนี่ยต้นตำรับถั่วและตัวจริงต้องปากเหม็น
ตอนนี้ตัวแทนไม่ได้ปากเหม็นแล้ว
ล้อเล่ นขำๆอะคุณผู้ชม ค่ะ เอ อ

ร้านเนี่ยเพิ่งฉลองไปครบรอบกี่ปีคะอา สิบแปด

เพราะว่าเขาระงับเรื่องราวของเด็กอายุ

เป็น คาเฟ่เป็นสิ่งอบายมุขไม่ดี ค่ะ
เนี่ยมันทำให้เรื่องราวของคาเฟ่หายไป

นักร้องนักแสดงศิลปะการแสดงทุกอย่าง
หายหมดเลย รวมทั้งตัวเราด้วย คิดค่ะ
โดยคุณอาถั่วแระยังบอกกับเชอรี่อีกด้วยนะคะ
ว่าตัวเองนั้นอยากจะเล่นละคร
ซึ่งถ้าทางผู้จัดท่านไหนเห็นว่ามีบทบาท

เพราะว่าคุณอานั้นยินดีรับเล่นหมดค่ะ

แก่ไปแล้วมานั่งประกาศออกสื่อของานทำ

ก็อยากจะทำงานในช่วงที่ยังมีแรงแบบนี้แหละค่ะ
แต่ถ้าถามว่าคิดจะปลดเกษียณจากวงการบันเทิงหรือเปล่า

ว่างานบันเทิงนั้นไม่มีคำว่าเกษียณ

ก็ต่อเมื่อวันนั้นตัวเองไม่มีแรงอีกต่อไป
แม้คุยกันมาตั้งนานสองนาน

ยังไม่ยกก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดมาให้ทานสักที
ต้องให้ร้องขอนะคะอาทุระค่ะ
แต่พอขอไปเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชม
อาก็จัดแน่นจัดเต็มมาให้เชอรี่ได้ทาน
เรียกได้ว่าอิ่มท้องข้ามวันกันไปเลย
และพออิ่มแล้วก็มาพูดคุยกับนักแสดงตลกชื่อดังทั้งที
มันก็ต้องมีสักมุกสองมุกกลับบ้านกันสักหน่อย
เพื่อวันหนึ่งเป็นผู้ประกาศไปด้วย

จะได้ไปสมัครเข้าคณะเชิญยิ้มกับอาถั่วแระสักหน่อย
จัดมาเลยค่ะอาค่ะ
อยากเล่นตลก เอาใครอยากเป็น อะขอดึงจับ อะ ขอสัก หนึ่งตับ

เดี๋ยวนะ

เพราะว่าตลกรวยทุกคนเลยค่ะ